นี่คือสิ่งสำคัญแปดล้านสี่แสนคน

ผมถามคุณภัยบูลว่าคุณภัยบูลเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่

ไม่ไม่ใช่ครับคุณภัยบูลไม่ใช่ก็คือ
แล้วกฎหมายข้อไหนบอกให้คุณภัยบูลเนี่ย
ยุบพรรคตัวเองและไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ คือตอนนี้

วันนี้ในห้าร้อยคนมีคุณภัยบูลคนเดียวในประเทศไทยนี้
ที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่

แต่นี่มันไม่สมควรเกิดขึ้นในรับนูลฉบับปัจจุบัน

คือในภายใต้กติกาทั้งหมด
คอสชยังคงอำนาจอยู่และจัดการเลือกตั้งเอง

แล้วมันจะมีแฟร์มันจะยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไร
และวันนี้แม้แต่กรกตเองที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้ง

คุณภัยบูลเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับเท่าไหร่
ประเด็นคือคุณภัยบูลประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียง
ไม่เคยมีประเทศไม่มีกฎหมายประเทศใดหรอกครับที่บอกว่า
ได้ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงแล้วได้สส
คือผมไม่อยากใช้คำพูดว่าคุณภัยบูลมาจากสสปฏิเสธ
ผมไม่อยากใช้คำนี้ครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วอ่า
คือสูตรคำนวณกรกตก็บอกไม่ได้ คือคือเนี่ยผมต้องคือผมต้องอธิบายที่มาที่ไปว่า คำถามเยอะ
ว่าคุณภัยบูลมาได้ยังไงแล้วคุณภัยบูลวันนี้ที่คุณภัยบูลบอกว่า
คุณภัยบูล อายแทนฝ่ายค้านที่ออกมาวิภาควิจารณ์
ผมไม่ได้สังกัดฝ่ายค้านนะครับคุณภัยบูลผมเป็นนักกิจกรรมเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่ง
วันนี้ผมอยากบอกว่า ถ้าผมเป็นคุณภัยบูลนะผมก็อายที่ผมกินภาษีประชาชน
ที่คุณภัยบูล คือเงินเดือนคุณภัยบูลมาจากภาษีประชาชน
ผมก็อายแทนคุณภัยบูลเพราะเงินเดือนมาจากภาษีประชาชน
แล้วคุณภัยบูลไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย
และก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องเรื่องปาร์ตี้ลิสต์ลำดับของอาจารย์ภัยบูล
ผมไม่รู้เลยว่า กุ๊กนี่จะทำงานใหญ่
ขนาดที่จะปฏิรูปโน่นเปลี่ยนแปลง
มายุ่งอะไรกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง
บัญชีระดับปาร์ตี้ลิสต์มันไปมีความสำคัญอะไร
ถ้าไปพูดเขาก็ตลกเอานะครับแบบว่าคือมันไม่รู้เรื่องมันไร้สาระนะฮะ
คือผมก็เป็นสสบัญชีรายชื่อนั่นแหละทุกคนก็ไม่มีลำดับไปแล้ว
พอเป็นสอสอไอ้คนที่มีลำดับนั้นก็คือผู้สมัครบัญชีรายชื่อที่ยังมีระดับเท่านั้นเอง
ดังนั้นเรื่องนี้ผมว่าไร้สาระเสียเวลานะเอาต่อฮะเรื่องที่สาม
ก็คือรวบเรื่องสี่หมื่นคะแนนด้วยค่ะอาจารย์
สี่หมื่นห้าพันคะแนนที่ผมได้จากปฏิริษีเยอะกว่าสสเขตตั้งไม่รู้กี่คน
สสเขตสองหมื่นเสียงก็ได้เป็นสสแล้ว แต่สี่หมื่นห้าพันเสียงที่ผมได้นี่ได้ทั้งประเทศด้วย
มีความชอบธรรมที่สุดนะเป็นคะแนนบริสุทธิ์ด้วยแล้วก็มีความสง่างามที่สุดด้วย
เป็นประชาธิปไตยที่สุดด้วย ผมถามเพียงแค่อย่างเดียวอะเหมือนถามยิ่งชีพอะ
เหมือนตอนนี้ก็ถามกุ๊ก กุ๊ก กุ๊กเคยลงเลือกตั้งไหม ยิ่งชีพไอ ลออะ อ่า
เอาคำตอบไหม ผมเหรอครับผมเคยลงเลือกตั้ง องค์การนักศึกษาครับผมครับ ไม่
องค์การนักศึกษาเลือกก็เลือกไป นะเลือกตั้งจริงๆอะเลือกให้ประชาชนเลือกอะ ครับ
ยังยังครับอาจารย์ เอาแล้วเป็นประชาธิปไตยไหม

เป็นประชาธิปไตยก็ต้องลงสิสมัครเลยเป็นสสอายุยี่สิบห้าก็ลงสมัคร
แสดงว่ากลัวอะไรเหรอกลัวประชาชนเขาจะไม่เลือกเหรอเมื่อ
กลัวประชาชนก็ไม่เลือกเลยจะใช้วิธีออกมาปลูกม็อบกันอย่างนี้มันดีกว่า

อันนี้ถามเขากลับเลยนะเชิญค่ะ
เดี๋ยวผมตอบไปคำถามที่หนึ่ง ก่อนนะครับ ไปหมดหรือยังครับ

เรื่องพักพลังประชารัฐเรื่องแปดล้านสี่แสนเสียง
เพราะถ้าแสดงว่าพรรคพลังประชารัฐแปดล้านสี่แสนเสียงเนี่ย
คะแนนไม่ถูกต้องไม่บริสุทธิ์ไม่อย่างนู้นอย่างนี้
แต่คะแนนอนาคตใหม่หกล้านกว่านั้นบริสุทธิ์ถูกต้อง
ของเพื่อไทยเจ็ดล้านกว่าถูกต้อง
พูดอย่างนี้มันเป็นประชาธิปไตยไหมเนี่ย
มันไม่เป็นมันเป็นการเลือกตั้งด้วยกัน
ดังนั้นแปดล้านสี่แสนเสียงเป็นพักที่ได้เสียงมากอันดับหนึ่งนะฮะ
ผมย้ำนะฮะแปดล้านสี่แสนเสียงคือพรรคพลังประชารัฐ
ดิฉันเรียนให้ให้เรื่องอดีตอีกแค่คนละรอบนะคะ

คือว่า คนที่ออกมา รณรงค์เห็นด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้
สามารถออกมารณรงค์ได้อย่างเต็มที่
ทำอะไรก็ได้แถมยังได้งบจากรัฐบาลด้วย
แต่สิ่งสำคัญนะครับคือผมเชื่อว่าอ่าทุกคนที่ออกมาเนี่ยมันก็อ่า
ทุกคนก็คือยืนยันในหลักการประชาธิปไตยนั่นแหละ

แต่คนที่ออกมาไม่เห็นด้วยหรือคนที่พยายามออกมา
แสดงความคิดเห็นหรือให้แสดง ให้ความรู้
เรื่องรัฐธรรมนูญฉบับนี้กลับโดนจับติดคุก

ทำไมถึงทำได้แล้วเจ้าหน้าที่รัฐทำได้เลย

คือประเด็นคือคนที่ออกมาแสดงอ่า

แต่เขาโดนกลับติดคุก

แล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยอย่างเช่นผมเนี่ย

ความเข้าใจคือผมว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะ
มันมันไม่มีรายละเอียด ไม่ไม่ไปดูกัน
ก็อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็แล้วกัน ผมไม่ได้เอาตัวเอง
แค่แค่ ตัวเองโดนจับแล้วก็กลายเป็นว่านะฮะ
การทำทั้งหมดมันไม่เป็นประชาธิปไตย มันไม่เอ้าแล้ว
ออกเสียงทำไมตัวเรามีเสียงอะไรมากกว่าชาวบ้านเขาเยอะแยะขนาดนั้น

ครับ อันนี้ ผมถามคุณไพบูลย์ คือจะไปย้อนอัน นี้เรื่อง นี่
นี่ตกลงว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะคุยกันถึงแต่ตอนนั้นใช่ไหม
เอาเดี๋ยวผมจะไปเอาคดีมาดูก็ได้ว่าพวกเราไปทำอะไรมั่ง
คือเมื่อกี้เนี่ย เขากฎหมายเขายังไงผมไม่รู้
ข้อเท็จจริงผมไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้
จำนวนคนที่โดนจับไปไม่ได้ไม่ได้ลงไปโหวตโนแต่กำลังบอกว่า
อาจารย์ก็เลยโต้ว่าอ้าวแต่คนอีกตั้งสิบล้านอะ

คือสุดท้ายแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะผมขอเอาให้จบคือสรุปว่า พอเราออกมาเสียงประชามติแล้วพอแพ้แล้ว
ไม่ยอมรับแพ้จนตีฮะแค่นั้น

อย่างนี้ที่เขาสรุป จบไหม เดี๋ยว คือ คือมัน หาเรื่องว่ามัน
เดี๋ยวขอนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์ขอนิดเดียวเชิญค่ะ
คือมันไม่เกี่ยวกับแพ้ชนตีอะไรหรอกครับ
เพราะว่าที่มาเนี่ยการออกมาแสดงสิทธิเสรีภาพ
เราต้องยืนยันนะครับว่าหลักสิทธิเสรีภาพในการออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ย
เราต้องทำได้แต่ประเด็นเราไปดูเลยนะครับระหว่าง

ไม่เกี่ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่ที่ฉันขออนุญาตให้กระชับนิดหนึ่ง
ก็คือว่าประชาชนที่ออกมารณรงค์โหวตโนเนี่ย
ผมก็ส่วนหนึ่งติดคุก
ส่วนที่สองก็คือช่วงหนึ่งเราก็มีกระแสนะครับ
ที่บอกว่าเฮ้ยอยากให้รัฐบาลประยุทธ์ออกไป
รับรับไว้ก่อนก็มีประชาชนส่วนนี้เหมือนกันนะครับ
สิ่งสำคัญวันนั้นทำไมเราถึงออกมารณรงค์โหวตโนนะครับ

ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นประชาชนหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงระบอบประชาธิปไตย

แต่ทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
เป็นคนเท่ากับผมหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกัน
แต่พอเวลาเลือกตั้งกลับมาเสร็จ
พลเอกประยุทธ์จันโอชามีสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่ในมือแล้ว
เห็นเกี่ยวเลยผมเห็นพลเอกประยุทธ์ไปหย่อนบัตรในตู้

แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบเลยนะครับ ดิฉัน
เรียนขมวดแบบนี้ว่าที่อธิบายทั้งหมด
กำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันมาแบบไม่เป็นประชาธิปไตย ถึงเป็น ที่มาของ การขอร่างรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ครับ และอีกหนึ่งใช่ครับประชาธิปไตยในมิติเขา

จบก่อน อ่าคือสิ่งที่คุณไพบูลย์กำลังพูดเนี่ยคุณไพบูลย์อาจจะเป็นประชาธิปไตยแบบไทย อ่า
ของคุณภัยบูลเนี่ย บอกว่าผมไร้สาระแต่คุณภัยบูลครับสสต้องมีลำดับครับ
ลำดับต่อไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถดันขึ้นมาได้
อย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐคุณ
ที่เพิ่งเข้ามาคุณตันจิรพัฒน์ก็เพิ่งดันเข้ามา

หรือพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ต้องดันคุณต่านจิพัฒน์
ขึ้นมา ตามลำดับ แล้วคุณไพบูลย์มาได้ยังไง คือสมมุติว่ามันโดนสอสอโดนคดี อ่า อ่า อ่า ดิฉันดิฉัน ผม ผมผมผมว่ามัน เรื่องชื่อตอนว่าจับตาทิศทางการ
คือเราต้องคุยกันเรื่องของที่มาของรัฐมนูลเพราะเรากำลังคุยถึงเรื่องรัฐมนูลกระแสทุกวันนี้เรากำลัง
รียกร้องเรื่องรัฐธรรมนูญ งั้นเรียนขออนุญาตเรียนขอเสียมารยาทตัดตัดจังหวะของคุณนันทพงศ์ขออนุญาตจริงอาจารย์จบเบรกนี้อะ อดีตอดีตที่ผ่านมาอยากจะโต้อะไรเขาเดี๋ยวช่วงหน้าจะไปอนาคต

ปัญหาคือเอาความเห็นส่วนตัวมาแล้วก็ต้องการให้ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ
โดยไม่คำนึงเลยจริงๆว่าประชาธิปไตยจริงๆนั้น
จะต้องคำนึงถึงเสียงข้างมากคำนึงถึงผู้อื่นด้วย
แล้วประชาธิปไตยแท้จริงแล้วถ้าพูดว่าไทยไม่ดีอะไรต่าง
ไปดูแบบสหรัฐอเมริกานะฮะเวลาเขามีระบบมีปัญหาอะไรขึ้นมา
เขาจัดการอะไรต่างนั้นไปลองดู
ประเทศไทยดีกว่าเขาไม่รู้ตั้งกี่สิบเท่านะฮะ
ต้องภูมิใจในความเป็นชาติของตัวเองภูมิใจในความเป็นประชาธิปไตยของตัวเอง
ของประเทศไทยและที่สำคัญทุกคนมีสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันอย่ามีใครก็ตาม
กล้าที่จะบอกว่าตัวเองมีเสียงเดียวแต่บอกพูดแทนประชาชนทั้งประเทศ
เหมือนผู้ชุมนุมที่กำลังพูดอยู่ในเวทีต่างนั้นผมไม่เห็นด้วยครับ
อาจารย์จะพูดถึงพลเอกประยุทธ์หนึ่งคนแล้วมีสองร้อยห้าสิบสวไหมประเด็นนี้
ก็อันนั้นเป็นเรื่องที่ผมไม่เห็นเกี่ยวเลย
ผมเห็นพลเอกประยุทธ์เวลาไปหย่อนบัตรเลือกตั้งก็หย่อนได้เสียงเดียว
แต่ส่วนว่าเวลาโหวตแล้วสองร้อยห้าสิบเขามีอำนาจตั้งตามรัฐธรรมนูญ

แล้วใครตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนนี้มาล่ะครับ

สองร้อยหกสิบเก้า อาจารย์หมายถึงว่าก็มันเขียนอยู่ตามรัฐธรรมนูญ
อันนี้ก็บอกว่าก็มันเขียนไว้ไงถึงขอแก้
ประยุทธ์เป็นคนตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนนี้มา
แล้วสุดท้ายเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบคนนี้
ผ่านประชามติก็บอกอีกแล้ว

แล้วก็เอาสวไปเลือก
ก็บอกแล้วผ่านประชามติ คนสิบห้าล้านเสียง เลือก เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้